ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
ก็เป็นเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ที่สามีออกไปกรีดยางตอนดึก

เช้ามืดภรรยาบอกว่าเอ๊ะทำไมสามียังไม่กลับ
รู้สึกแปลกใจออกไปตามหาสามี
ปรากฏว่าสามีเสียชีวิตอยู่ในสวนยางพาราค่ะ
สภาพศพคือถูกยิงนะคะ
ภรรยาบอกว่าตกใจมากจริง
สามีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
และทรัพย์สินทุกอย่างของสามียังอยู่ครบหมดเลย

ตำรวจก็ต้องสอบปากคำคนใกล้ชิด
หาเบาะแสปมเหตุในการสังหาร
และหาเบาะแสผู้ที่ก่อเหตุด้วยนะคะ

ตำรวจสพลหารทรายจังหวัดบุรีรำ
ไปตรวจสอบในสวนยางพาราของหมู่บ้านโนนสง่าหมู่๑๒
ตำบลละหารทรายอำเภอละหารทรายนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายณฑีเดชชาติกานนท์หรือโจ้
อายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในสวนยางพารานะคะ
สภาพศพใส่เสื้อยืดแขนยาวสีดำ
กางเกงขาสามส่วนสีครีมใส่รองเท้าบูธสีดำ
มีกระเป๋าสีดำคาดเอวอยู่ค่ะ
สภาพศพคือถูกยิงที่บริเวณศีรษะนะคะ
กระสุนฝังในยังไม่รู้ว่าเป็นกระสุนปืนชนิดไหน
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกถึงเจ็ดชั่วโมงค่ะ
นี่คือลักษณะสภาพศพเป็นแบบนี้
กู้ภัยนำศพส่งไปโรงพยาบาลเพื่อผ่าหัวกระสุนนะคะ
จะได้รู้ว่าเป็นกระสุนชนิดไหน
จะได้นำมาเป็นหลักฐานเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุด้วย
นายนิกรก่อเกื้ออายุสี่สิบเจ็ดปีเล่าให้ฟังค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนงานที่มารับจ้างกรีดยางให้กับแม่ของผู้ตาย
ช่วงห้าทุ่มคืนวันที่สิบเอ็ดธันวาคม
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ออกไปกรีดยางที่สวนตามปกติ
เขาก็ขี่รถออกไปกรีดยางเวลาไล่เลี่ยกันเลยค่ะ
สวนยางอยู่ใกล้กันห่างกันแค่ร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ

นายนิกรบอกว่าผมได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืน
ได้ยินเสียงนัดหนึ่งอะค่ะแล้วก็เงียบไปเลย
ไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงรถ
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าเป็นคนมายิงกันมาฆ่ากัน
คิดว่าคนไปยิงหนูหรือว่าไปยิงสัตว์ในป่า
เพราะที่ผ่านมาก็มีคนไปยิงหนูไปล่าสัตว์อยู่บ่อย
ก็เลยไม่ได้เอกใจไม่ได้เดินไปดูนะคะ

ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นผู้ตายมีปัญหาอะไรกับใคร

ไม่รู้จริงว่าสาเหตุที่คนร้าย
มันลอบยิงแบบนี้มันเรื่องอะไรกันแน่
จะไม่มีเสียงปืนมีคืนเมื่อคืนเสียงปืนดังแล้วก็เงียบ ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากนึกว่าเขายิงสัตว์ยิงอะไรนะตามปกติกลางคืน บางคนเขาไป
กรีดยางเขาเจอหนูเจออะไรนี่เขาก็ยิง ก็คือคิดว่าเป็นเป็นเรื่องของการยิงสัตว์ทั่วไปปกติ ครับ ครับ เพราะว่า ไม่ไม่มีไม่มีเหตุอะไรที่คิดว่าจะมีคนไป
กับผู้ตายนี่เป็นอะไรกัน ผมเป็นลูกน้องแม่แฟนครับ

คือเคยเห็นผู้ตายเขามีปากเสียงอะไรกับใครไหม

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่สวนยางพารา
จุดที่นายนาธิเดชถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ตรงจุดที่นายณฑิเดชนอนเสียชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ
ญาติญาติได้นำเศษดินเศษใบไม้มากลบรอยเลือดนะคะ
ส่วนที่โคนต้นยางพาราที่นายณธิเดชถูกยิงญาติญาติ
ก็จุดทูบหนึ่งดอกแบบนี้ค่ะ
เพื่อบอกดวงวิญญาณให้ดนจิตดนใจ
ให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองผู้ใหญ่สมรักจันสดอายุห้าสิบสองก็พาทีมข่าวลงพื้นที่ไปอะนะคะผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่าเหตุ
การทั้งหมดมันเริ่มจากช่วงห้าทุ่มวันศุกร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ตัวในโจ้ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านเพื่อที่จะมากรีดยางในสวนยางของตัวเอง
โจ้ต้องออกมาเร็วกว่าคนอื่นค่ะ
เพราะว่าในโจ้กรีดยางคนเดียวไม่ได้จ้างใคร
ซึ่งถ้าไม่มีเรื่องอะไรในโจ้จะกรีดยางจนถึงประมาณตีสี่แล้วก็กลับเข้าบ้าน
แต่วันเกิดเหตุระหว่างที่ในโจ้กำลังกรีดยางอยู่ไล่กรีดไปเรื่อยนะคะ
ไปจนถึงต้นสุดท้ายของสวนติดกับคลองไส้ไก่ตรงนั้นเป็นเนินสูงประมาณเมตรหนึ่ง
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่แบ่งเขตระหว่างสวนยางกับคลองอะค่ะ
ผู้ใหญ่บอกว่าคาดว่าคนร้ายอาจจะนั่งรออยู่ในความมืดตรงนั้น
เหมือนกับดักซุ่มรอในโจ้กรีดยางไปจนถึงยางต้นสุดท้ายอะค่ะ
แล้วคนร้ายก็ใช้ปืนยิงใส่ศีรษะของในโจ้ไปเลยนัดหนึ่ง
แล้วก็รีบหนีไปในความมืดยังไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร
หนีไปทางไหนใช้ยานพานะอะไรในการหลบหนีนะคะ
คือจากเบาะแสที่ผู้ใหญ่บ้านสืบหาข้อมูลในพื้นที่
หลายคนบอกว่าในโจ้น่าจะถูกคนร้ายยิงประมาณสองนัด
แต่กระสุนเข้าศีรษะแค่นัดเดียว
สันนิษฐานว่าในโจ้น่าจะถูกยิงเพราะว่าบาดหมางเรื่องส่วนตัวกับคนรู้จัก
คนก่อเหตุต้องเป็นคนใกล้ตัวเพราะจากพฤติการแล้วอะค่ะ
เหมือนกับคนก่อเหตุรู้ทางหนีทีไล่ของสวนยางพาราแห่งนี้
รู้ว่าจุดไหนที่ในโจ้จะกรีดยางต้นไหนเหมาะแก่การดักซุ่มยิง

ก็ทั้งที่ปกติในโจ้จะไปกรีดยางกับภรรยา
แต่วันเกิดเหตุภรรยาไม่ไปในโจ้ไปคนเดียวคือเหมือนแบบ

แต่ก็ยังถือว่ายังโชคดีนะคะที่ภรรยาของนายโจ้ไม่ได้ไปด้วย
เพราะไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาของนายโจ้ไปอีกคนนะคะ
นี่ก็คาดว่าลักษณะเป็นประมาณแบบนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านดูค่ะ
ภาพเหมือนกับก้มก้มกรีดยางนะครับ
ก้มกรีดยางแล้วก็ ปืนน่าจะยิงมาจากข้างต้นไม้ต้นใหญ่นะ

ดูจากแผลที่ ทางสืบเอามาให้ดูเมื่อกี้เข้าตรงหน้าผากกลางหัวเลยเนาะ
ก็เสียชีวิตหงายท้องมาเสียชีวิตตรงนี้เลย

โจ้ก็เป็นคนชอบกินเหล้า เที่ยวหาเพื่อน เพื่อนก็ไปเรื่อยเยอะก็
กินเหล้าแล้วก็มี ปากเสียงเกี่ยวกับคุย คุยโอ้อวดนิดนึง
คุยโอ้อวดเกี่ยวกับการคุยกินเหล้าแล้วก็เมาแล้วก็ก็ไม่
ก็ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันครับ
ธรรมดาพอตัว
ครับน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องกินเหล้าเรื่องคุยเรื่องอะไรประมาณนี้แหละ
ท้าชกท้าต่อยกันกับเพื่อนฝูงหรือเปล่าประมาณนี้ครับ
ก็กรีดยางกลางคืนเขากรีดยางกลางวันเขาก็นอน
เขาก็ไม่ได้ออกไปไหนนะ ค่ะ
ได้มีไปสังสรรค์หรือไป ไม่เลยค่ะ
ไม่มีไปไหนเลยกรีดยางกลางคืนกรีดห้าทุ่มสองโมง
หยอดน้ำกรดเสร็จประมาณเที่ยงก็นอน
เราก็ไม่ได้ออกไปไหนตอนเย็นก็พาลูกขี่รถเล่น
เขาเป็นคนปากไวไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าไม่มีไม่มีพิษมีภัยใครหรอกค่ะ
เป็นเฉพาะเวลาดื่มไหมหรือว่าไม่ดื่มก็เป็น ไม่ดื่มก็เป็น
ค่ะ แล้ว
ช่วงนี้เขาก็ไม่ดื่มมาเป็นปีแล้วนะเขาเลิกมาเป็นปีแล้วนะ

ใช่ค่ะเพราะเขาก็ไม่ได้ออกไปไหนกี่ยางเสร็จเขาก็นอน
เมื่อช่วงเที่ยงค่ะคุณผู้ชมครอบครัวได้ติดต่อรับศพในโจ้จากโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโพทรายทอง
คนในครอบครัวยังอยู่ในอาการที่โศกเศร้าเสียใจนะคะ
บอกแค่สั้นว่าไม่มีใครรู้ข้อมูลอะไรเลย
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากคนที่น่าจะรู้ข้อมูลดีที่สุด
ก็คือภรรยาของผู้ตายความคืบหน้าทางคดีตอนนี้
ชุดสืบสวนสพลหารทรายลงพื้นที่นะคะ
ช่วงเช้าวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปดูร่องรอยจุดที่คาดว่าคนร้าย
ดักซุ่มรอผู้ตายอะค่ะปมเหตุเบื้องต้นเนี่ย
สันนิษฐานเอาไว้สองประเด็นหนึ่งคือเรื่องส่วนตัว
คือความขัดแย้งเรื่องของสวนยางพารา
เพราะว่าครอบครัวของผู้ตายค่อนข้างจะมีฐานะนะคะ
มีที่ดินทำสวนยางพารามากถึงสิบหกไร่
แต่เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
และยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ